คุณผู้ชมคะยังมีสวยอะไรอีกบ้าง

ตั้งแต่คุณวิโรธเปิดประเด็นเรื่องสวยสติ๊กเกอร์รถบรรทุกใช่ไหมคะ

แผงเราก็ไม่รู้อะไรนะ เราก็ไม่รู้นะว่าเขาแปะเอาไว้เพื่อจะได้ไม่สลับ
แผงกันไง บางรจันทร์นี่เห็นไหมในจันหนวดเขี้ยว
ลุ้นเงินล้านผีน้อยเนี่ย

คือทีมงานทีมข่าวเราได้รับการร้อง

ที่เขาเดินเร่ขายในพื้นที่เขตตัวเมืองกาลสินค่ะว่า
ถูกกลุ่มชายชะกันอ้างตัวเป็นตำรวจ
เรียกเก็บสวยเรียกเก็บค่าคุ้มครอง
เขาบอกว่ากลุ่มลอตเตอรี่ขาจรนี่โดนกันเป็นร้อยเลยนะคะ
กลุ่มชายชะกันเนี่ยเขาอ้างตัวเป็นตำรวจ
เขาจะให้พาพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่
ไปจ่ายเงินสองร้อยบาททุกเดือนทุกเดือนเป็นค่าคุ้มครอง
ใครยอมจ่ายสวยจ่ายค่าคุ้มครองแล้ว
ก็จะได้สติ๊กเกอร์แบบนี้มาติดเอาไว้ที่แผง
แต่ละเดือนก็จะเปลี่ยนรูปสติ๊กเกอร์ไปเรื่อย
ก็เหมือนกับสวยรถบรรทุกเด๊ะเลย
คนขายเขาบอกลำพังแค่รับมาเนี่ยมันก็เกินราคาอยู่แล้วเนาะ

เขาอะยังไงก็มือสามมือสี่

พวกเดินขายเนี่ยฮะมีแผงแล้วก็เดินขายขี่จักรยานขาย
เนี่ยหรือว่าไปขายตาม หน้าร้านต่างเนี่ย

สวยอีก เพื่อที่ไม่ให้เขามาจับว่าเราขายเกินราคา
เขาก็เลยจำเป็นต้องขายเกินพอขายเกินเสร็จก็ต้องซื้อสวย
งั้นโดนปรับก็ไม่มีเงินจ่ายอีกส่วนนะถ้าใครซื้อนะคะ
ถ้าลูกค้าซื้อหนึ่งใบเขาจะขายใบละร้อยถ้าซื้อสามใบจะขายสี่ร้อยค่ะ
ถ้าซื้อห้าใบจะขายหกร้อยคือเบิกบวกเพิ่มมาร้อยหนึ่ง
คือนอกจากบวกราคาค่าลอตเตอรี่ที่รับมาแล้วเนี่ยต้องไปบวกค่าจ่ายสวยบวกไปอีก
ใช่ค่ะ วันนี้เราต้องเราต้องรับภาระ
จ่ายสวยให้เขาด้วย อุ้ยตายแล้ว เป็นเดือนหนึ่งมันก็หลายคน มันก็หลายหลาย ที่ว่าตรงนี้มันอีกอย่างคนที่ไม่มีไม่มีสติ๊กเกอร์เขาก็ขาย
ตอนนี้ไอ้สติ๊กเกอร์ล่าสุดเป็นรูปอะไรครับ
ครับ เขามาเรียกรับพี่นี่นานหรือยังครับ
เอ้าถามคนนี้ดีกว่าพี่อุ๋ยครับ

นวัฒน์พลวิชัย กรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
คุณธนวัฒน์รู้ไหมมันมีสวยมีอะไรอย่างนี้คุณรู้หรือเปล่า
คุณธนวัฒน์บอกว่าเอางี้สติ๊กเกอร์หวยสวยหวยอะไรเนี่ย
มันไม่เกี่ยวข้องกับทางกองสลากร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะระบบการจำหน่ายสลากินแบ่งผ่านระบบดิจิทัลเนี่ยมันตรวจสอบได้
แล้วก็ไม่มีรายงานเรื่องสวยอะไรเข้ามาเลย
ทีนี้ถ้าอยากจะให้มีการตรวจสอบเกิดขึ้น
ก็ต้องบอกอีกว่ามันอยู่นอกเหนืออำนาจหน้าที่ของกองสลาก
แต่ถ้าเจอว่าทำผิดจริงกองสลากก็จะมีมาตรการในการตรวจสอบรายชื่อ
แล้วก็ตัดโคต้าผู้รับซื้อสลาก
หรือไม่ก็ฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
อาจจะจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
หรือไม่ก็ทั้งจำทั้งปรับค่ะ
แต่คำถามที่สำคัญว่าถ้าถามสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลว่า
เรารู้ว่าว่ามีสติ๊กเกอร์สวยเราบอกเราไม่ทราบ นะครับ

นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราก็บอกว่าถ้ามีข้อมูล

ผมคิดว่าหน่วยงานเหล่านั้นก็คงจะดำเนินการในเรื่องนี้ อืม คือสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมันเป็นสินค้าที่สำนักงานสลากเขาขายขาด เขาขายขาดไปแล้วใบละเจ็ดสิบบาทกับหกสิบสตางค์หรือยังไงนี่แหละ ที่เหลือเนี่ยคนที่ได้โควต้าไปแล้วจะขายเองไม่ขายเองจะไปปล่อยกี่ทอดกี่ทอดเน นี่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ก็ต้องรอการแจ้งความตามขั้นตอนว่ามีคนไปเจอเจ้านี้ขายเกินราคาแปดสิบบาท ตามหน้าสลากอย่างนี้แล้วพอมีการจับกุมดำเนินคดีก็จะตัดโควต้าแล้วอืม ค่ะ
อันนี้คืออำนาจหน้าที่ของสำนักงานสลากที่อาจารย์ธนวัฒน์บอก

แต่เรื่องที่ว่าอยากขายเกิน
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยบอกงั้นคุณต้องมีสติ๊กเกอร์
แล้วจ่ายเงินค่าสวยสติ๊กเกอร์มาคุณถึงจะขายเกินได้ไม่ถูกจับ
อันนี้มันอยู่นอกอำนาจหน้าที่ของสำนักงานสลากเขา
อันนี้กองสลากบอกไม่เกี่ยวจริง
ถ้าจำกันได้ตอนกรณีเคสสวยรถบรรทุกเนี่ย
ทางกรมทางหลวงเองก็บอกว่าไอ้สติ๊กเกอร์พวกนี้ก็ไม่เกี่ยวข้องกับกรมทางหลวงเหมือนกัน
คือกรมทางหลวงไม่ได้เป็นคนผลิตสติ๊กเกอร์ไอ้สวยเสยอะไรออกมาหรอก
แต่จะมีเจ้าหน้าที่รู้เห็นไหมอันนี้มันคือสิ่งที่ต้องตรวจสอบไง
มันก็ต้องมีนั่นแหละมันมีคนรับมันมีคนรับเงินอะ

ว่าแล้วแต่ใครจะเรียกสวยสติ๊กเกอร์เนี่ยนะคะ

ขอให้ทางปราบปรามย้ายตัวเองออกจากตำแหน่งหน้าที่

ขอให้ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซึ่งเป็นต้นสังกัดของกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ขอให้ย้ายออกเลย อืม ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้ก็มีการแต่งตั้ง
พลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วมารักษาราชการแทนตำแหน่ง
วันนี้พลตำรวจตรีจรูลเกียรติก็เลยมีการเรียกประชุมกันนะคะ
แล้วก็พูดตรงเลยว่าไอ้เรื่องสวยมันอยู่ในพรมมานานแล้วล่ะ
นานเกินไปแล้วล่ะ ตอนนี้เดี๋ยวตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน
ตำรวจคนไหนเกี่ยวตำรวจคนไหนคล่อง ก็จะถูกดำเนินการทั้งหมด
บังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมเป็นธรรมที่สุดและทุกขั้นตอนหลังจากนี้
แน่นอนว่ามันกระทบไปถึงธุรกิจหรือผู้ประกอบการ หรือรถบรรทุก
อาจจะถูกจับทุกด่านก็เป็นไปได้ ส่วนพวกหน่วยเฉพาะกิจต่าง

นี่ท่านบอกไม่ได้อยู่ใต้พรมนะฮะอยู่ในพรมเลยนะฮะ
พรมค่ะ พูดถึงคุณวิโรธวันนี้คุณวิโรธมาคุยกับพี่อุ๋ยนี่ที่เปิดปาก
คุณวิโรธลักษณะอดีศรว่าที่สอสอบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล

คือทางผู้ประกอบการขนส่งแล้วก็รถบรรทุกเนี่ยเขาร้องมา

คือ คำถามก็ คือว่า ทำไม เขาถึงร้องมา ตำรวจ ทางหลวงเขาก็ไล่ เช็ค เรื่องการของ อ่า
คุณวิโรธบอกว่าเพราะเขาไม่ไหวแล้ว

คือสวยมันมากขึ้นมากขึ้นจนจนมันต้องแบบทุนหายกำไรหดหมดแล้ว

คุณวิโรธบอกว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เนี่ยเอาละส่วนหนึ่ง

เรื่องอื่นเนี่ยค่อยว่ากันเป็นสเต็ปสเต็ปไปตอนนี้เอาเรื่องใหญ่คือ
สวย สติ๊กเกอร์ ของรถ บรรทุกก่อน เที่ยวเดียวต้องเรียกตรวจนั้นตร ค่ะ
คุณวิโรธบอกไม่อยากให้ไปจับจ้องแค่เฉพาะตำรวจทางหลวงนะ
มัน มีหน่วย งานที่ เกี่ยวข้องอีกหลาย หน่วยงาน ที่อยู่บนท้อง ถนนที่ต้องตรวจจับ แล้วก็ตรวจสอบรถบรรทุก เจ้าหน้าที่ฝั่ง ใดของเขา ย้ำว่าฝั่งไหนก็ จะวน รถแล้วก็หาเรื่องให้ ได้และ

ปัญหาหลักคุณวิโรธอธิบายว่าอย่างนี้
ปัญหาหลักมันคือเรื่องของน้ำหนัก

ตอนสมัยคอสชเนี่ยมีการแก้ไขกฎระเบียบเรื่องน้ำหนักของรถบรรทุก
ก่อน หน้านี้ เขาจะเป็นไซส์ รถ เล็กรถกลาง รถใหญ่ บรรทุก เนี่ย แล้วก็ได้สาวขบวนการทุจริตแบบ เอาผิดยกลัง ตรง

พอยุคคอสชเข้ามาคุณวิโรธบอกนะ

หลังจบรายการไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยฟังเปิดปากกับภาคภูมิ
ค่ะ คุณวิโรธบอกเขาแก้เป็นรถบรรทุกทุกคันเนี่ย
บรรทุกน้ำหนักได้ไม่เกิน ห้าสิบจุดห้า ตัน
แปลว่ารถเล็กก็จะได้ ห้าสิบจุด

บางคันเนี่ยเขาลงทุนซื้อรถขนาดใหญ่มา

เหลือแค่ห้าสิบจุดห้าตันเนี่ยเขาวิ่งไม่คุ้มทุนในแต่ละเที่ยว
ก็ต้องไปเจอเรื่องควันดำตรวจจับตรวจนาน
แทนที่วันหนึ่งจะวิ่งได้สองเที่ยวสามเที่ยว

สุดท้ายต้องยอมเสียสติ๊กเกอร์

แล้วมันก็จ่ายอยู่เรื่อยจ่ายอยู่เรื่อยไปเจอโควิดอีกเจออะไรอีก
เจออยู่เรื่อยจนเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เพิ่มนั่นจนเขาไม่ไหวแล้ว
เขาเลยมาร้องว่าช่วยจัดการให้ทีเถอะ
แต่คุณวิโรธบอกมันต้องแก้ที่ต้นทางด้วย

ถูกต้องเพราะตอนนี้เอาละตำรวจทางหลวง

เจรตำรวจแห่งชาติโดยพบตรก็สั่งให้ตั้งกรรมการสอบ

วันนี้ผมคุยกับตำรวจด้วยนะที่เป็นประธานคณะกรรมการสอบเรื่องนี้

ท่านบอกท่านยอมรับว่ามันมีเจ้าหน้าที่แล้วไม่ใช่แค่คนสองคน
มันอาจจะมีเกี่ยวพันกับองค์กรอะไรต่างนานาระดับหน่วยงานด้วย

เดี๋ยวจะสอบกันให้เสร็จเลยแล้วก็ภายในสิบห้าวันเนี่ยรู้ผล
แต่เอาล่ะรู้ผลแล้วเนี่ยผมยังคุยกับคุณวิโรธบอก

วันนี้ไม่มีใครจ่ายสวยสติ๊กเกอร์
ไม่มีใครเก็บแล้วแต่คำถามคือ
พอเวลา ผ่านไปแล้วไม่ แก้ปัญหา ต้นทางอะ มันจะย้อนกลับมาไหมน้ำหนักเกิน ยังไงฮะก็ ระบบ เอไอก็บ

มันกฎระเบียบข้อไหนที่ ทำให้ เขาทำมา หากินไม่ได้ การไทยนะส่วนใหญ่ก็คือจะนั่ง ทับปัญหา
แล้วเขาก็เลยต้องดีดตัวเองออกนอกกรอบกฎหมายแบบนี้ สั่ง
โดยที่ต้องยอมจ่ายสวยต้องไปดูแลตรงนั้นให้เขาด้วย
เอาฟังคุณวิโรจน์นะฮะ ได้เลยนะครับ
ณวันนี้ไม่มีใครจ่ายสวยสติ๊กเกอร์แล้ว
ตอนนี้ยุติกัน กระต่ายนี่คืนสู่ธรรมชาติไปก่อนแล้ว
แต่ถ้าเกิดกฎระเบียบที่มันไม่สมเหตุสมผลไม่ make sense ยังคงอยู่
สุดท้ายก็ต้องทนไม่ไหวนึกภาพไหม
แต่ปรากฏว่ามันผิดกฎหมายที่มันที่มันออกออกมา
เพื่อเพื่อเอื้อให้เกิดการรีดไถหรือเปล่าก็เป็นข้อสงสัยใช่ไหม
มันไม่สมเหตุสมผลอะสุดท้ายพอทำไงก็ต้องไปจับกระต่ายจากป่า

เดี๋ยวฟังอย่างละเอียดนะฮะหลังจบไทยรัฐนิวโชว์ก็แล้วกัน
ค่ะ ซึ่ง ล่าสุดค่ะ มาอีกสวยแล้วพี่อุ๋ย

แล้วเอาสติ๊กเกอร์ลูกเต๋ามาโชว์
บอกไงไหนว่ามีอันนี้แล้วจะไม่โดนจับไม่ใช่เหรอ
อ่าสวยแรงงานต่างชาติอืม
มีการสอบถามไปที่สนพระพลาชัยสองด้วยนะคะว่า
การตรวจสอบไหม ใช่ค่ะทางด้านผู้กำกับการ พอเขาไปเจอพื้นที่ตรงนั้น
สนพระพาชัยสองนะคะพันธุ์ตำรวจเอกพนมเชื้อทอง
ชี้แจงบอกว่าข่าวเนี้ยเป็นข่าวเก่าเมื่อสามสิบพฤษภาคมปีห้าเก้า
แปลว่าจริงแต่ปัจจุบันนี้ไปตรวจสอบแล้วไม่เจอค่ะ
คือแรงงานต่างด้าวเนี่ยแรงงานต่างชาติเขาจะมีอาชีพที่กำหนดเอาไว้ว่าห้ามทำ
ใช่ค่ะ แล้วเขาไปเจอคนที่แบบขายเองเลยอะห้ามขายของเองเลยใช่ไหม
ถ้าคุณจะเป็นลูกจ้างแรงงานในร้านเนี่ยได้แต่พอไปขายของเองเดินขายเองอะไรเองเนี่ย
เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยเขาจะต้องจับ อืม โชว์สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ลูกเต๋าให้ดู
อ่าซึ่งตำรวจบอกโอ้ตั้งแต่ปีห้าเก้าแล้วใช่เขาบอกว่าตอนนี้ล่าสุดที่ไปตรวจดู
ไม่เจอแล้วในพื้นที่สอนอพระพาชัยสองนะ อืม อืม